ไปดูเรื่องราวที่ทำให้หัวอกคนเป็นแม่คนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับกันหน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดชายนาฏครับลูกชายบ้านนี้อายุจะสี่สิบแล้วนะฮะ
ทุกวันนี้คือนอนป่วยติดเตียงแขนขาลีบ

เหมือนกับว่าเขารับรู้นะแต่จะสื่อสารจะทำอะไรเนี่ยไม่ได้แล้ว

ขาลีบเล็กมากเลยคือหนังหุ้มกระดูกเลยฮะ
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวพันกับก่อนหน้านี้
ลูกชายเคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปผ่านบริเวณทางสามแพร่ง
แล้วก็วูบหมดสติไปหรือเปล่า
บวกกับก่อนหน้านี้จู่เคยหยุดหายใจ

แล้วสักพักหนึ่งฟื้นลืมตากลับมา

ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าปี

อาการแปลกๆที่จะเกิดขึ้นทุกวันคือ
นายโจอันจะมีอาการประหลาดคล้ายกับมีคนมาเหยียบที่กลางตัว
แล้วแม่บอกว่าไม่รู้ว่านี่ใช่ลูกชายแม่หรือเปล่า
แม่อดสงสัยไม่ได้ว่าสิ่งที่ลูกแม่เป็นอยู่ตอนนี้
คือเกิดจากอาการป่วยหรือว่าสิ่งลี้ลับ
แม่ถึงพูดประโยคที่ว่าไม่มั่นใจว่านี่ใช่ลูกชายแม่ไหม

วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยครับ

อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทบ้านวังเคียนครับ
ได้คุยกับคุณแม่ของนายโจอัน

นายโจอันเป็นลูกคนกลางครับเป็นลูกคนที่สอง
แล้วแม่ก็พาคุณแซคนักข่าวของเราไปดู
คุณแซคบอกเออพี่คิง ผมเห็นเลยอะ
คือพี่เขานอนลืมตาได้อย่างเดียวเลย
คือเวลาคุยด้วยผมคุยอะไรไปเนี่ยเหมือนเขารู้นะพี่
แต่เขาพูดไม่ได้ เหมือนเขารับรู้ทุกอย่างเลยอืม
ตอนที่ผมยืนคุยถามอะไรเขาเนี่ย แต่เขาพูดไม่ได้
แล้วแม่ของนายโจอันก็บอกว่าที่ลูกเป็นแบบนี้
แม่เล่าย้อนไปฮะตั้งแต่ปีห้าแปดนะสามกุมภาพันธ์ปีห้า
ช่วงสี่ทุ่มลูกเตะฟุตบอลเสร็จกับเพื่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านแล้วมีแฟนสาวนั่งซ้อนท้าย
จังหวะนั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านทางสามแพร่งแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วจู่ลูกหมดสติฟุบเลยฮะ เพื่อนคิดว่าเป็นลมวูบหรือเปล่า
ไม่ได้ส่งโรงพยาบาลในทันที ผ่านไปห้านาทีกะว่า
เดี๋ยวเขาคงฟื้น ยังไม่ฟื้นอะแล้วหัวใจหยุดเต้นครับ
คราวนี้เพื่อนคือตกใจกันมากรีบส่งโรงพยาบาลตรงแถวนั้นทันทีครับ
แล้วก็ปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับคืนมา นั่นคือคืนวันที่สามกุมภาพันธ์ปีห้าแปด
ถัดมาครับ สี่ กุมภาพันธ์ ส่งตัวไปเอ็กซเรย์ตรวจร่างกายครับ
สแกนอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ผลออกมาคือก็ปกติดี แล้วก็ย้ายเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์
เป็นโรงเรียนแพทย์ก็คือจะต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้ครบครันมีอาจารย์หมอที่เก่งอยู่เยอะเลย
ปรากฏว่าตอนนั้นคือลูกเนี่ยไม่ลืมตาแล้ว ลักษณะอาการคือเหมือนกับหลับคล้ายเจ้าชายนิทราครับ
จนกระทั่งอาจารย์ที่เคารพนับถืออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วนะฮะ อาจารย์ที่เคารพนับถือ
เกี่ยวกับพญานาคบอกว่าให้นำไข่ต้ม สิบเก้า ใบนะคุณแม่ ไปทำพิธีเรียกดวงจิตของลูกบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ให้เอาไข่ต้มหนึ่งใบเนี่ยกลับมาที่ร่างกายของลูกชาย เรียกดวงจิตกลับมา แม่ก็ทำตามครับ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงลูกชายลืมตาได้ราวกับปฏิหารอันนี้คุณแม่เล่านะครับ
จากนั้นพยาบาลที่เขาคอยดูแลก็ทักว่า ดวงจิตยังมาไม่ครบหรือเปล่าคุณแม่น่าจะต้องไปทำพิธีอีกหรือเปล่า
คุณแม่ก็ทำตามอีกคือทำทุกทางอยากให้ลูกชายกลับมาแข็งแรงตามเดิมฮะ
ทำพิธีเสร็จก็ย้ายไปพักฟื้น ทันทีในวันนั้นแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนถึงจะได้กลับบ้าน
พอกลับมาถึงบ้านลูกชายมีอาการแปลกๆครับบ่ายสองของทุกวันมีอาการเหมือนกับว่าจะมีคนมาเหยียบที่กลางลำตัว
คือถึงขั้นว่าเตียงนอนเนี่ยมันสั่นเลยแม่บอกนะฮะ แล้วลูกลักษณะอาการเหมือนคนเป็นจิตวิตก ค่ะ
ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยหัวใจหยุดเต้นไปแล้วถึงสามครั้งแต่สุดท้ายก็กลับคืนมาได้ทุกครั้ง
แม่เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าคือ ที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วฟื้นกลับคืนมาเนี่ย ที่กลับมาใช่ลูกชายแม่หรือเปล่า
นี่เป็นที่มาทำไมแม่ถึงมีคำถามเพราะว่าลูกแปลกไป ไม่เหมือนกับคนเดิมที่แม่เคยรู้จัก
ไม่ค่อยจะรับรู้นอนนิ่ง ๆ ได้แค่ลืมตาเท่านั้น ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะสำหรับแม่ แม่ยังมีหวัง
อยากให้มีปาฏิหาริย์ให้ลูกกลับมาแข็งแรง แต่อีกใจหนึ่ง แม่ก็เผื่อใจไว้บ้างแล้วครับ คุณแซคบอกว่า
คุณแม่เขาเล่าให้ฟังนะฮะเตรียมรูปงานศพของลูกไว้แล้วด้วย เลือกรูปรอไว้เลยฮะ รูปที่จะ
ใช้เนี่ยเห็นว่าเป็นรูปที่ลูกเนี่ยส่งมาให้ดู แกะถุงแกะห่อเปิดให้ดูแบบนี้เลยครับให้กับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีดูฮะ ลูกส่งมาให้ดูตอนที่ขายของขายได้เป็นเทน้ำเทท่าโอ้เงินไหลมาเทมา
ตอนนั้นก็ลูกบอกว่าตั้งใจว่าลูกเนี่ยจะดูแลแม่ยามแก่ยามเฒ่าเป็นอย่างดีแล้วก็มา

แต่หลังจากที่ลูกกลับมา
มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง
ทุกบ่ายสองโมง เหมือนลูกโดนเหยียบ
เราอยู่คอนโดอะ เตียงนี่สั่นสะเทือนหมดเลยอะแล้วลูกตัวงอเหมือนใครเขาเหยียบตรงอกอะ

เป็นอยู่อย่างนี้กายเราเหมือนคนโรคจิตเลย
ว่าดูนาฬิกาบ่ายสองโมงเอาแล้วมันมาแล้วอะไรอย่างนี้
คือเราเตรียมทุกอย่างให้ลูกไว้หมดแล้วเตรียมเตรียมของเดินทางให้ลูกไว้หมดแล้ว
บริจาคร่างกายบริจาคแล้วเพราะว่าหมอศรีราชตรวจหมดแล้ว

คุณแม่ของนายโจอันบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ
เคยเป็นทหารของพ่อขุนผาเมือง

ลงโทษหนักเกินกว่าที่ควรจะลงโทษ
ทำให้พวกเฉลยศึกอาฆาตแค้นมีเจ็ดคน
อาจารย์ภัยศาลก็ไล่เลยฮะให้ไปตามหาทั้งเจ็ดคน
ที่กลับมาเกิดอีกครั้งในชาตินี้เพื่อให้ขออโหสิกรรม
แม่ก็ไปตามหาคือแม่ทำทุกทางจริง
พบว่าคนแรกเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่ให้อโหสิกรรม

คนที่สองคนที่สามและคนที่สี่อโหสิกรรมให้
คนที่ห้าเป็นพระมรณภาพไปแล้วนี่

คนที่หกครับยังตามหาตัวไม่เจอ
ส่วนคนที่เจ็ดตายไปแล้วก็เลยทำบุญไปให้
สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายแม่เลยสงสัยมากว่าเกิดจากอะไรกันแน่
เป็นความอาฆาตแค้นจากเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า
อยากให้หมอปลามาช่วยมาดูแลหน่อยมาช่วยเหลือหน่อย
ถ้าหากว่าลูกต้องจากไปจริงก็อยากให้จากไปอย่างสงบ
หมอดูเคยทักเอาไว้ให้ดูอาการลูกในช่วงออกพรรษานะ
ถ้าอยู่ถึงก็ถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ต้องจากไป
และถ้าลูกอยู่ถึงอายุสี่สิบก็จะอยู่ไปจนแก่จนเท่า

ดังนั้นพอแม่บอกว่าอยากให้หมอปลาช่วยเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามครับ
เห็นว่าหมอปลาจะลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่ง
เพราะหมอปลาเคยทักเมื่อปีห้าแปดเห็นบอกว่าคือเหมือนมีวิญญาณแฝงร่างอยู่
อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้หมอปลาจะลงพื้นที่อีกครั้งที่ชัยนาธ